ส่วนเหตุการณ์นี้ครับเพื่อนคนงานด้วยกันเอาอีกแล้วครับกินเหล้า
แต่ว่าต่างคนต่างกินนะรอบนี้ คนละวงกัน คนละวง
เล่าเข้าปากต่างคนก็ต่างเมาแล้วคุณดูสภาพนะครับ
ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะคือไม่พอใจเพราะว่า
เพื่อนเนี่ยพูดจาไม่เข้าหู เวลาเมาเมาแล้วพูดจาไม่เข้าหู
เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมเองต้องไปบอกเพื่อนข้าด้วยว่าไม่ซื้อกับแก้มมาฝาก
เอาเองจะกินวงนั้นเองก็กินวงนั้นไปสิทำไมต้องให้เขาซื้อมาฝากด้วย
โมโหชักมีดออกมาปาดคอเลยครับ อุ้ย
เหตุการณ์นี้ตำรวจสพแหลมชะบังที่จังหวัดชนบุรีรับแจ้งนะครับ
ว่ามีคนถูกแทงตายภายในแคมป์คนงานแห่งหนึ่งก็ไปตรวจสอบ
คนงานอยู่หลังหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ชาวเมียนมาครับเป็นช่างก่อสร้าง
สภาพศพก็เลือดท่วมนะครับ
ใส่เสื้อกล้ามสีขาวนุ่งสโรงสีเขียว
ถูกมีดแทงที่หน้าอกห้าแผล

ยังไม่หมดนะครับคุณผู้ชมและมิ้น
ใต้แขนขวาอีกสองแผลครับ โอ้

ที่ลำคอเนี่ยอันนี้เจอแผลชะกันแผลหนักเลยครับ
ถูกปาดคอหวิดขาด
ใกล้กับศพพบมีดพับตกอยู่หนึ่งเล่ม

ที่เห็นบนหน้าจอนั่นคือผู้ตายนะครับ

คนที่ก่อเหตุไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลยครับ

นายเมาซอเนี่ยเป็นชาวเมียนมาเหมือนกันอายุสามสิบหกปี
ผู้ชายคนนี้ที่ยกมือประนมไหว้
ขอโทษแล้วคุณสังเกตที่หน้าเขาไหมครับ
ยังมีคราบเลือดติดอยู่เลยนะ

แต่ไม่รอดถูกจับตัวได้ในที่สุดครับ

หลังจากที่พูดคุยกับทั้งสองคนก็บอกว่า

ต่างคนต่างแยกกันไปเมา
ในเตไปดื่มเหล้าที่ห้องเพื่อนอีกวงหนึ่ง
ส่วนในเมานั่งดื่มอยู่ที่ห้องตัวเอง

จากนั้นในเมาเขาเดินออกมาหน้าห้อง
แล้วไปเจอเพื่อนของในเต

ด้วยความที่ตัวของในเมาคนก่อเหตุ

ทำไมเดินกลับมาแล้วไม่เห็นซื้อกับแก้มาบ้างเลย

ตัวเองก็คงอยากจะกินคงเริ่มหิวแล้วไงเพราะว่ากระดกกรึบๆตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะฮะ ก็พูดแซวไปแบบนั้น ค่ะ
กฏว่าแค่คำพูดประโยคนั้นนะครับ เพื่อนในเตเขาโมโหเลยนะ ฉุดฉิดเดินไปฟ้องเลยว่าเฮ้ยเตเมื่อกี้เมาเขาพูดแบบนี้เขาพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะ เตพอฟังปั๊บด้วยความที่เมาเหมือนกันด้วยอืม

เดินกลับมาหามาต่อว่ามาต่อว่า

จะด่าอะไรนักหนาก็เมื่อกี้แค่แกล้งแซวแกล้งถามเฉย
ไม่มีมาฝากก็ไม่เป็นไรนี่
ด่ากันไปด่ากันมาคว้ามีดพับฮะ
หลักฐานที่เจอมีดเล่มสีด้ามสีน้ำตาลนะฮะ
ความมีดพับออกมาแล้วกระหน่ำแทงในเต
คือลืมความเป็นเพื่อนไปหมดแล้วตอนนั้นลืมไปแล้วว่านี่คือคนที่นอนอยู่ข้างๆเราอยู่ในห้องเดียวกันกับเราทำงานเหมือนกับเราแทงในเตเสร็จปั๊บล้มกองกับพื้น
ปาดคอแล้วหลบหนีฮะแต่ไม่รอด
สุดท้ายโดนจับกลุ่มได้ในที่สุดครับ
ที่ห้องอื่น คนนี้ก็กินเหล้าอยู่ห้องในห้องเดียวอยู่ห้องเขาคนเดียว แล้วก็มันจะมีเพื่อนคนคนหนึ่งเขาก็จะไปไปว่าอีกเพื่อนคนหนึ่งแต่ว่าผู้เสียชีวิตเขาคิดว่า
คนนี้ไปพูด ผู้เสียชีวิตแต่ในตอนนั้นพูดพูดกับตอโต้อะไรคนเนี้ยอ่าแล้วก็คุยกันทะเลาะกันแต่คนนี้ไม่พอใจที่จะผู้เสียชีวิตด่าก็เลยแบบเขาเอามีดมา เขาก็จะปาด

ลืมไปหมดแล้วว่าเคยเป็นเพื่อนกัน
แล้วคราบเลือดยังเต็มหน้าเต็มมืออยู่เลย

คาดว่าสาเหตุก็มาจากดื่มเหล้าแล้วเมาทั้งคู่
แล้วพอพูดจาไม่เข้าหูอะไรนิดอะไรหน่อย
โกรธ แล้วก็บานปลายถึงขั้นว่าใช้มีดแทงเพื่อนจนตาย
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นนะครับ
ก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนศพของผู้ตายนั้นได้มอบให้ญาติ
นำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาแล้วนะครับ